ค่ะผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของอิ้งค์วรันธร
บัตรเนี่ยขายเกลี้ยงแบบหมดเร็วมากคุณผู้ชมค่ะ
คอนเสิร์ตก็คืออิงซี่แลนด์ดินแดนขยี้

พอมามีคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตก็เลยเอานี่ละกัน

ส่วนบัตรคอนเสิร์ตอย่างที่บอกไปหมื่นกว่าใบ
ขายหมดเกลี้ยงภายในสิบนาที
เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหลุ้นมากคือตอนแรกอะเนาะ
ความเป็นศิลปินหญิงคนเดียวก็ไม่รู้ว่าเราจะขายได้หรือเปล่า

พอทราบว่าขายหมดสิบนาทีร้องกรี๊ดเลยค่ะ
และที่สำคัญเห็นสวยแบบนี้มูนะจ๊ะ
น้องไปมูบนไข่ต้มมาบอกว่าขอให้บัตรเนี่ยขายหมดเกลี้ยง
ทุกวันนี้น้องบอกว่าไอ้ไข่ต้มที่เอาไปแก้บนมาเนี่ย
หนูยังกินไม่หมดเลยพี่ ใช่ ยังอืดอยู่เลยค่ะ
แล้วแขกรับเชิญของน้องอิ๊งเนี่ยน่ารักมาก
บิลกิ้น มาโชว์สไตล์ musical กันตัดสลับกับพี่โบสุนิตาค่ะ
พี่โบเนี่ยเป็นไอดอลของน้องอิ๊งนั่นเองนะ
กับเพลงฮิตล้านตลับเทปไม่มีอีกแล้ว
ต่อกันด้วยหนุ่มวงทรีแมนดาวค่ะ

พอกันเลยกับเฮียสิงโตนำโชคเขา
ขนความสนุกมาชวนน้องอิ๊งมาโดดีดงกันนะคะ
ทั้งร้องทั้งเต้นอุ้ยเสียงกรี๊ดคอแทบแตก
เสิร์ตครั้งนี้ค่ะอิ๊งเองก็ขนเพลงฮิตเพลงดังมาโชว์กว่าสามสิบเพลงเลยนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนลุคให้คุ้มค่าบัตรแฟน

หลายคนบอกว่าอุ๊ยไม่น่าเชื่อว่าเห็นคุณอิ๊งเนี่ยนะคะ

เซ็กซี่ก็ได้หวานก็ดีนะคะ
แล้วก่อนปิดท้ายคอนเสิร์ตค่ะมาพร้อมน้ำตาเลย

เขาขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เชียร์มาตลอดค่ะ
จนได้ทำความฝันมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งหนึ่ง

ชมภาพความประทับใจกันหน่อยค่ะ
การลบไม่ได้ช่วยใคร ช่วย
ให้ลืม
สุดยอดเลยค่ะประทับใจแบบสุดเลยนะขวัญ

ร้องเพลงว่าเก่งแล้วเปลี่ยนชุดเก่งกว่าอีกจ้า